ข่าวแรกของเรานะคะมาอัปเดตสถานการณ์โควิดสิบเก้าในแวดวงบันเทิง
อย่างที่ทราบกันนะคะตอนนี้ดาราหลายคนทยอยหายแล้ว
แต่ปรากฏว่าเมื่อวานนี้เมื่อคืนนี้คุณผู้ชมนะคะเกิดข่าวนี้เกิดขึ้นค่ะ
ดาราดังนางเอกชื่อดังคุณพลอยเชอร์มานค่ะประกาศว่าติดโควิด สิบเก้า ค่ะ
ซึ่งผลออกเมื่อวานนี้เองคุณผู้ชมเธอโพสต์ไว้แบบนี้เลยนะคะ
แล้วก็ชี้แจงไทม์ไลน์ของตัวเองไว้ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด เมษายน
จนถึงวันที่ยี่สิบห้าเมษายนตามที่เห็นหน้าจอเลยค่ะเธอก็กักตัวอยู่บ้านนะคะ
ไม่ได้ไปไหนแล้วก็มีการไปตรวจโควิดถึงสามครั้งก็คือไม่ติดเชื้อ
คือถ้าจำกันได้นะคะต้นเมษายนเธอไปงานปาร์ตี้ที่ภูเก็ต
ดาราไปงานนั้นเลยใช่คุณพลอยเลยกักตัวแล้วก็ตรวจสามรอบไม่ติดนะคะ
พอผลออกครั้งที่สามออกเมื่อวันที่ยี่สิบห้าเมษายนไม่พบเชื้อค่ะ
เธอก็เลยบินไปที่สมุยค่ะเข้าพักที่โรงแรมแห่งหนึ่งนะคะ
แล้วก็มีไปหาเพื่อนไปทานข้าวตามที่เห็นหน้าจอเลยค่ะ แล้วก็ไปโรงแรมที่แห่งหนึ่งด้วยนะคะ ค่ะ
พอวันรุ่งขึ้นนะคะก็เดินทางต่อไปที่เกาะพงันค่ะ
ก็ใช้ชีวิตอยู่เกาะพงันตามที่เห็นหน้าจอเลยค่ะ
ก็อยู่ที่พักไปทานอาหารไปเจอเพื่อนกิจกรรมก็จะวนประมาณนี้นะคะ
จนถึงวันที่ แปด พฤษภาคมก็คือวันเสาร์ที่ผ่านมาก็เดินทางกลับกรุงเทพ
จนถึงวันที่แปดพฤษภาคมเกือบสองอาทิตย์นะคุณผู้ชม
พอถึงกรุงเทพนะคะช่วงบ่ายวันเสาร์ค่ะ
คุณพลอยก็ไปตรวจโควิดอีกครั้งนะคะ

ปรากฏว่ามาทราบผลวันที่เก้าคุณผู้ชม

แล้วก็ตอนนี้ค่ะได้เข้ารับการรักษาตัวที่ฮอสปิเตลเรียบร้อยแล้วนะคะ

ไม่ได้มีอาการอะไรเลย นะคะ ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ก็ต้องพูดถึงนิดนึงนะคะคุณผู้ชม
ดราม่าที่คุณพลอยไปแล้วแจงไทม์ไลน์
บางคนก็บอกว่าเอ้าอยู่กรุงเทพ

ใช่รวมไปถึงเรื่องที่บอกว่า
มีการลงภาพก่อนหน้านี้นะคะในช่วง
เวลาที่เธอบอกแจงในไทม์ไลน์ว่าอยู่เกาะพงัน

สรุปที่ไปนี่ไม่ได้เที่ยวทิพย์นี่เที่ยวจริง
ซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องรอติดตามต่อไปนะคะ

บางคนถึงขั้นเอาไปเปรียบเทียบกับเคสของดีเจมะตูม
ว่าการกระทำที่เห็นแก่ตัวแบบนี้
มันก็ไม่ต่างอะไรกับสิ่งที่ดีเจมะตูมทำก่อนหน้านี้
ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องรอฟังทางฝั่งผู้จัดการหรือว่าทางฝั่งคุณพลอยเขาชี้แจงอีกทีละกันนะคะ

โควิดแต่ก็ไม่มีใครอยากจะติดอะเนาะ
คุณผู้ชมค่ะก็ขอให้คุณพลอยเชอร์มานหายไวๆแล้วกันนะคะ ค่ะ